ไปดูคนสวยมากความสามารถกันหน่อย
หลักสี่ทำอะไรเธอไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
คุณนุ่นวรนุษย์นั่นเองแล้วบอกเลยว่าสมกับที่เป็นมาดามนุ่น
ชีวิตดีจริงนะคะต้องยกให้เลยยืนหนึ่งจริง
เป็นคนที่กิจกรรมล้านแปดจริง
ฝีไม้ลายมือทางการแสดงเนี่ยยกให้พี่นุ่นอยู่แล้วไม่พูดถึง
ลีลาการโชว์ไอซ์สเก็ตของพี่นุ่นวรนุษย์ไม่ธรรมดา
ล่าสุดอัดคลิปตัวเองซ้อมโชว์ไอซ์เก็ต
เจ้าหญิงในแบบดิสนี่อย่างนี้คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมดูเอาเองนะ
คือแบบลีลาของสาวสวยวัยสี่สิบกว่า
น่ารักสดใสแล้วก็ดูแข็งแรงมากค่ะ
และพี่นุ่นไม่ได้มาเล่นนะคะชวนน้องคินธนชัยด้วย
น้องคินเนี่ยเป็นพระเอกวัยรุ่นค่ายแกรมมี่เขา
คนนี้ไม่ธรรมดาพี่แจ๊คขวัญเขามีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติ
มาเป็นติวเตอร์ให้ด้วยกาดอกจันทร์ไว้ตรงนี้น้องคินอายุสิบแปดปี
งานดี กรุบ เป็นไงแล้วบอกเลยงานนี้ต้องใช้คำว่างานไม่ใหญ่แน่นะวี
เพราะว่าพี่นุ่นนี่นะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ที่พี่นุ่นฝึกซ้อมไอซ์สเก็ตทุกวันเนี่ยคือไม่ใช่ว่าจะเออไปเล่นอย่างเดียว
เพราะว่าอะไรมีแพลนไปเล่นโชว์แบบจริงจังที่สวิสเตอร์แลนด์
กลางวิวสวยหอไอเฟลกรุงปารีสฝรั่งเศสใช่ไหม
รอบนี้สวิสเตอร์แลนด์รออยู่ค่ะ

เพราะว่าจริงแพลนจะไปเที่ยวปีหน้าอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ

ใช่แต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบที่ใหม่ๆที่ไปอะไรอย่างเงี้ย

ขอบคุณแม่มากเลยที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ
วันนี้เรามีโชว์สดจากน้องไรอัน

สันแล้วก็น้องฟอร์มเป็นขวัญใจของแม่อยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าแม่ที่ดูอยู่นะฝากกดไลค์กดแชร์ลูกสามคนด้วยนะแม่นะ ฝากด้วยนะแม่
นอกจากเป็นลูกชายแห่งชาติแล้วอยากจะเป็นลูกสาวแห่งชาติกับเขา บ้างเอ้ อนะคะ โอ